ความคืบหน้าของคดีฆ่าเผานั่งยางชาวอิตาลีกันก่อนนะครับ
ล่าสุดตำรวจก็ตามจับผู้ต้องหาได้ทั้งสองคน
ก็คือหญิงสาวชาวไทยแล้วก็อีกคนนึงเป็นนุ่มชาวฝรั่งเศส
พอจับกลุ่มมาได้สอบไปสอบมาต่างฝ่ายก็ต่างโยนความผิดให้กันและกัน
ไม่ยอมรับว่าเป็นฝ่ายวงการนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นนั้นคาดว่าเป็นปมเรื่องของชู้สาวครับ
นี่ครับก็เป็นคลิปที่เป็นภาพของนางรุจิราเอี่ยมละไม้ครับ
คนนี้ก็เป็นผู้ต้องหามร่วมกันฆ่าเผานั่งยางในคูเซเปสเตฟานี
วัยหกสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นชาวอิตาลี
เธอเองก็ถูกรวบตัวได้นะครับคาต้นลำไยเพราะว่าเธอหลบหนีปีนขึ้นไปอยู่บนต้นลำไยครับ
ในสวนลำไยท้ายหมู่บ้านชัยมงคลหมู่ที่สิบตำบลเชียงของอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ
เพราะว่าต้องการจะให้มีแรงในการหลบหนี
พร้อมกับซัดทอดว่านายอาโมรีซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส
ส่วนเธอเองก็อ้างว่าเป็นเพียงผู้สมรู้ร่วมคิดยืนยันไม่ได้ลงมือฆ่าอดีตสามีชาวอิตาลีครับ
ส่วนที่ไปหลบซ่อนที่สวนลำไยเนี่ยเพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นคนพื้นที่เป็นคนพื้นเพของอำเภอโกสัมพีนครที่กำแพงเพชร
จึงมีญาติพี่น้องรู้จักกันเป็นอย่างดี
จุดที่ไปซ่อนตัวเนี่ยมีคลองวังเจ้ากั้นแดนทั้งสองจังหวัดอยู่ห่างไกลจากชุมชนด้วย
แล้วก็หวังว่าเมื่อเรื่องเงียบแล้วก็จะหลบหนีออกไปที่อื่นนะครับ
หลบอยู่ในสวนลำไยแล้วก็ยังปีนขึ้นไปข้างบนด้วยกันเจ้าหน้าที่เจอตัวเนี่ยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรบึงนารางจังหวัดพิจิตรก็นำกำลังพร้อมตำรวจภูธรภาคหก
จับนายอโมรีริโก้ผู้ต้องหาตามหมายจับภายในสวน
ซึ่งมาตั้งเป็นแคมป์ที่พักหลบซ่อนตัว
ก็ห่างจากจุดที่ไปจับกลุ่มนางรุจิราได้ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พร้อมด้วยรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุและขับหลบหนี
โดยมีการพ่นสีดำทับสีเดิมเพื่ออำพรางสายตาเจ้าหน้าที่ค่ะ
เบื้องต้นนายอโมรีให้การภาคเศษ
อ้างบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่รู้เห็นกับการวางแผนฆ่าเผานั่งยาง
โดยนางรุจิราขอให้เขามาเป็นบอดี้การ์ดระหว่างหลบหนี
แต่ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อคำให้การของทางด้านของนายอโมรีนะคะ

ไปพบผู้ต้องหาเดินเข้าไปในหมู่บ้านไปซื้อบะหมี่สำเร็จรูปกิน
แล้วก็ไปซื้อบุหรี่ด้วยแล้วก็เดินทางไปที่สวนลำไยท้ายหมู่บ้าน
ต่อมาเจ้าหน้าที่เองก็นำกำลังเข้าปิดล้อม
นำตัวนางรุจิลานั้นก็ไปจับได้คาต้นลำไยเลยครับ

ส่วนสาเหตุมุ่งไปที่เรื่องของชู้สาว
ซึ่งตำรวจพบว่าข้อมูลของผู้ตายก็จะมีการจ้างให้ทั้งสองคนเลิกคบกัน

อาจเป็นชนวนนำไปสู่การวางแผนฆาตกรรมก็เป็นได้นะครับ